เชฟกระทะหล่อ
เชฟภูมิ ปรีดาพลพลางกูล
หนึ่งในสิบเชฟกระทะหล่อสุดแซ่บ
เจ้าของธุรกิจ ฟอร์เกอร์ ฟู้ดทรัค
แต่ว่าถึงเวลาเราต้องลงมือปรุงปรุงปรุงแล้ว แต่ที่เห็นเนี้ยบอกว่ามีสูตรเด็ดด้วย คือตัวไหนคือสูตรเด็ด อ๋อเหรอใส่น้ำกระเทียม ก็เป็นน้ำกระเทียมดองครับ

อ่าน้ำกระเทียมดองคือจะมีความเปรี้ยวกับความหวานอยู่ในตัว
เพราะฉะนั้นคือมันจะช่วยดึงกลมสองอย่างระหว่างรส
อร่อยแต่เราชอบกิน ชอบกิน กินได้แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีน้ำกระเทียมดองเราสามารถใช้อย่างอื่นแทนได้ อร่อยจริง ๆ ด้วยอะ

สองหนึ่งท่องไว้ สองสองหนึ่งสองสองหนึ่ง สองสองหนึ่งสองสองหนึ่งสองสองหนึ่ง แล้วปรากฏว่าคนไปเอาสองเปรี้ยวกับหวานแล้วหนึ่งเค็มชีวิต

ครับผมวันนี้แต่ว่าจริงๆวันนี้อาจจะไม่ทำอ่าไม่ถึง

แล้วก็น้ำกระเทียมดองแล้วก็คนเข้ากัน
น้ำกระเทียมดองกี่ ใส่เยอะไหมเชฟ หนึ่งช้อนเหมือนกันครับ

นะครับแล้วก็คนให้เข้ากันแล้วชิมรสตามชอบครับ

คลุกเลยนะ นี่คือสัดส่วนที่เชฟว่าใช่และเชฟคิดว่ามันจะเลิศแล้วใช่ไหมคะ ครับ
เดี๋ยวลองกะดูก่อนก็ได้ครับคือ ดูจานว่าใส่ได้หรือเปล่า
เชฟใส่หมูสับลงไปก่อนนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าจะใช้ความหวานของน้ำหมูเนี่ยลงไปคลุกเคล้า จากนั้นเชฟก็ใส่ มังคุด
จากนั้นเชฟก็ใส่เมิงคือส์
เอ้ยเพชรกุ้งเราตัวใหญ่มากเลยอะแม่
ยำล็อบสเตอร์หรือยำ

เลิศ

และตอนนี้ยำมังคุดสุดเด็ดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปชิมแล้วก็ให้คะแนนกันนะคะ
ว่าจะออกมาแซ่บเหมือนหน้าตาพวกเราหรือเปล่า
ดูเถอะค่ะดูหน้าตาดีเป็นแบบนี้ค่ะ

และตอนนี้นะคะก็ให้คะแนนเหมือนเดิม

โอ้มันนามาก
เริ่มจากคะแนนความสวยงามก่อนเลยค่ะเชฟ
เชฟอย่าไปสบตาสองสาวด้วยนะคะดูเฉพาะหน้าตาอาหาร
เชฟดูสิหน้าตาอาหารเขาชื่อว่าอะไรคะ?

อย่าพูดว่ากุ้งบังคับด้วย

เชฟ
อย่าให้คะแนนโดยการตัดความรำคาญอย่างนั้นสิคะ

เชฟเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าเที่ยงตรง

มีอะไรจะลาลูกไหม ดีดี

แต่ผมให้ไม่เต็มผมจะเป็นยังไงไม่รู้ แต่อร่อยอร่อยของเชฟก็อร่อยนะ มากคุณผู้ชมเอาจริงๆนะเมนูนี้นะ วัตถุดิบมีไม่เยอะเองเนาะ
กี่อย่างแล้วรู้สึกว่าเวลาทำให้ทานเนี่ยรู้สึกว่าอุ้ยมีเมนูนี้ด้วยเหรอ
เกิดมาก็เพิ่งเคยทานครั้งแรก ลองไปทำทานที่บ้านดูได้ ต้องบอกว่า ก็เป็นการ
เรียกได้ว่าทำง่ายอร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ มาอีกนะ มาอีกชอบเชฟเพราะว่าเชฟ เป็นตรง ขอบคุณค่ะ จริงๆอะ ชอบมากตั้งแต่ตอนที่
พี่กาวถามว่ามังคุดเราเรากินเนื้อไหมเหรอคะ?

เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะภูมิใจนะคะ
ฝีมือการทำอาหารอร่อยแปลกแบบนี้อย่างเรานะคะ

ถ้าไม่ทันนะคะสามารถตามไปดูได้
ย้อนหลังกับเว็บไซต์ไทยรัฐทีวีค่ะ

เวลาหมดลงแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในรายการ

สวัสดีค่ะ

อยากชิมของเชฟ

เยอะ อยากจะเลี้ยงทั้งหมู่บ้านก็ใส่

ของเชฟน้ำไม่ค่อยเดือดเลย

เมื่อกี้จริงๆไม่แอบมาแกล้งในเตาผมหรือเปล่า

ขอบคุณมากค่ะเชฟ ขอบคุณครับ
มีลูกแล้ว อ๋อมีลูกแล้ว
แต่ดีแล้วจับมือไว้เราจะได้มีบ้าง